เอาล่ะคุณหนุ่มวันนี้คุณน่าจะกระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษซะหน่อย

สูงกันทุกคน สูงหมดเลยไม่กล้ายืนด้วยเลยอะ

แต่ละคนนี้ผ่านเวทีมากันกี่ร้อยเวทีแล้ว
ร้อยเลยเหรอคะ ไม่ ต้องถาม ร้อยเหรอ สดๆจริงๆก็มีนะเธอถาม

เคยค่ะหลายเวทีแล้วเหมือนกัน ร้อยแปดสิบค่ะ แล้วใส่รองเท้าแค่นี้เอง หลายเวที สูงเท่าไหร่หนู ตาย นี่เล่นบา
ได้นะ นี่ไงอะต่อไปปอปลาเหรอใช่ไหมปอปลาปอปลา
มีแค่คนเดียวอะไม่มีสักเวที ทำไมถึงเลือกมาประกวดเวทีนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะคิดว่ามันมันคือมันแปลกมัน

ที่เราแบบไม่รู้เลยว่าเฮ้ยพวกเรานางงามจะต้องเจออะไรบ้าง
ต้องเจอแบบเหตุการณ์อะไรที่เราแบบไม่คาดฝัน
แล้วแบบเราจะต้องเอาตัวรอดยังไงแก้สถานการณ์ยังไง
อืมงั้นต้องถามเรื่องแก้สถานการณ์หนึ่ง
ในสามคนนี้มีคนหนึ่งเนี่ยเคยลงโซเชียลนะฮะ

คุยช่วงนั้นน่าจะประมาณมสองม
คือเด็กมากแล้ววันหัวเลี้ยวหัวต่อค่ะ
แล้วเราก็ไปประกวดเวทีหนึ่งในปี สองพันสิบสอง

ก็โดนทั้งกองประกวดไล่ออกมา
แล้วก็โดนชาวประชาชนด่า

ก็เป็นรูปภาพแล้วก็เป็นอะไร
คำพูดที่แบบวัยรุ่นเขาใช้กันนะคะ อื
ผ่านมาแล้วกี่ปีนั่นน่ะ
ตั้งแต่ตอนนี้หนูอายุยี่สิบสองแล้วค่ะ

กองประกวดเขาก็ขุดขุดขุดแล้วแบบว่า

เรามาพูดกับสื่อว่าเราเป็นคน อะไรเรียกอะไรคะ ออกเองอะ ค่ะมันขอสละสิทธิ์เอง ใช่ใช่คน อ๋ ออ่าแต่บอกสามคนนี้มีคนหนึ่งที่คุณประดำที่เคยเป็นตัวเต็งใน ต้องให้สละสิทธิ์ออกไป
เวทีต่างแต่ไม่เคยได้เลย ใคร กี่เป็นตัวเต็งมากี่ หมอปลาเหรอ
เวทีแล้วที่เขาเขาบอกหนูเนี่ยแหละคือตัวเต็งหนูเนี่ย
แหละคือตัวเต็ง คือด้วยความที่ปาประกวดอาจจะเป็นเวทีระดับประ
เทศเกือบหมดแล้วไงคะแล้ว

ไม่ได้อีกจะประกวดอีกไหม คือก็ไม่อยากประกวด
จะอั้นแล้วปีสุดท้าย ครั้งนี้ไม่
เข้ารอบไม่ได้อะไรก็หยุดแล้ว ก็คิด
ว่าจะหยุดแล้วค่ะ อืม เดินสายมากี่ปีแล้วหนู คือเริ่มประกวดจริงๆสิบห้าค่ะ
ตอนนี้ลูก ตอนอายุสิบห้า บอกได้มั้ยที่บอก ยี่สิบสี่ เก้าปี ยี่สิบสี่กำลัง จะสิบปีแล้วเหรอ โอ้โห นางก็แน่นอนเนาะ เออน้อง เนาะ ถามน้องออยบ้างสิ ออยไง

เนี่ยเขาอยากที่จะให้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่มาเชียร์
แต่ห้ามเจอหน้ากันยังไงอะออย

คือด้วยอาจจะเป็นสาเหตุที่คุณพ่อคุณแม่เขาแยกทางกัน

อ๋อ แต่คือเราออยคิดว่าตอนนี้ออยมาไกลเกินครึ่งแล้ว

อยากให้คุณพ่อกับคุณแม่มา

เดินเดินบนเวทีแล้วเราแบบ

ถ้ามันประสบผลสำเร็จเขาจะได้รู้ว่า
ทุกอย่างที่ออยทำคือเพื่อเขาทั้งสองคนจริง

สนับสนุนถึงแม้โอเคคุณจะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
แต่คุณยังมีหน้าที่ที่จะต้องเป็นกำลังใจให้เรา

เออคือออยก็จะมีแอบเจอคุณแม่บ้าง

มีค่ะมีทั้งพี่ชายต่างต่างคุณพ่อแล้วก็น้องสาวต่างแม่เหมือนกัน อ๋อ

ขอ เคยไปขอไปเจอเออ เคยเคยอยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็ด้วยความที่อาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่เขาแบบ

แต่คือตอนนี้เราเราโตแล้วเราก็แบบว่าเอออยากอยาก

เขาก็จะไปทำเขาเรียกว่าโจทย์ต่างในแต่ละสัปดาห์
พอในในแต่ละสัปดาห์เนี่ยทำโจทย์มาเรียบร้อยก็ต้องมาเสนอเรา
แล้วเราก็จะต้องแบบจัดการนู่นนี่นั่นต่างนานาว่าดีไม่ดี
แล้วคุณด่าใครบ้างไหม คุณไปด่าเขาอีกแล้วเหรอ?
คุณด่าใครบ้าง คนอย่างฉันเป็นอย่างนั้นเหรอ

พอเราพูดอะไรบอกเรื่องของเธอฉันไม่ฉันไม่รู้ เรื่องของเธอ

จริงแล้วจิตใจจิตใจเธอเนี่ยนะฮะคือ

เราจะเริ่มการเรียกได้ว่า

เราจะเป็นเทปแรกของการคัดสรร
ผู้เข้าประกวดมีมาเป็นร้อย

เธอดูเอาแล้วกันว่าคัดขนาดไหน
เว้นแมกน้อยขนาดไหน
เท่านั้นสิบสี่คนที่จะมาอยู่กับเราได้

พรุ่งนี้แล้วตอนห้าทุ่มนะ

คุณจะเห็นนะตัวอย่างของการทำ

ลิตี้เราจะทำดูที่เรียลิตี้นางงามอย่างเต็มรูปแบบทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองพรุ่งนี้เสนอตอนแรกฮะ